คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของขโมยขโจรภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งโอ้โหเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่ตามรถจักรยานยนต์
เพื่อหวังจะไปขโมยของที่เจ้าของรถอาจจะลืมทิ้งไว้อาจจะวางทิ้งไว้ในตะก้าหน้ารถหรืออะไรก็ตามนะฮะ
เป็นภาพวงจรปิดที่สามารถจับภาพได้นะครับ
ภาพวงจรปิดนี้เกิดจากกล้องวงจรปิดภายในหอพักแห่งหนึ่งย่านถนนสันติสุขตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีเดินเข้ามาภายในจุดจอดรถจักรยานยนต์
จากนั้นหญิงคนนี้ก็ตระเวนวนเวียนดูตามช่องใส่ของ
บริเวณหน้ารถจักรยานยนต์ตามตระก้าหน้ารถอะไรแบบนี้นะฮะ
เพื่อที่จะหาทรัพย์สินหรือของมีค่าที่เจ้าของอาจจะวางทิ้งไว้
ทิ้งไว้บริเวณช่องใส่ของด้านหน้า
หากพบทรัพย์สินมีค่าก็จะหยิบเอาไปเลยนะฮะ
เจ้าของโพสต์ที่โพสต์เรื่องนี้ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มาเตือนภัย
ให้ระมัดระวังกันเพราะว่าน่าจะก่อเหตุแบบนี้เป็นประจำนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังนางสาววัชิรยานผู้ดูแลหอพักที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเก้า กันยายน
มีผู้เช่าหอพักแจ้งว่าพบหญิงอายุ สี่สิบห้าสิบ ปี
เดินวนเวียนไปมาภายในจุดจอดรถของหอพัก
แล้วก็ใช้มือล้วงหาของตามรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่มีช่องใส่ของ
คาดว่าน่าจะตั้งใจมาก่อเหตุขโมยของที่เจ้าของรถอาจจะลืมทิ้งไว้นะฮะ
นอกจากนี้แล้วเพราะว่าหญิงรายนี้ไม่ได้ก่อเหตุที่นี่ที่เดียวนะครับ
ตระเวนเดินเข้าเดินออกแถวหอพักย่านใกล้เคียงอีกด้วยนะฮะ
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
ยังพบว่าผู้หญิงคนนี้เคยเข้ามาด้อมมองก่อเหตุแบบนี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
แต่ว่าคนที่พักอาศัยในหอพักก็ยังไม่พบว่ามีใครถูกขโมยทรัพย์สินนะครับ
ฝากเตือนผู้พักอาศัยตามหอพักต่างทุกที่ทุกแห่งเลย
ให้ระมัดระวังดูแลตรวจสอบของมีค่าอย่าลืมทิ้งไว้
อย่าเก็บเอาไว้ภายในรถจักรยานยนต์ของท่าน
แม้ว่ารถจะจอดอยู่ภายในรั้วรอบขอบชิดก็ตามนะครับ